เรื่องราวของพนักงานขับรถส่งพิซซ่านะครับไปมีเรื่องขับรถปาดกันกับชายคู่กรณีบนถนน
แถวสาธุประดิษฐ์นะฮะสุดท้ายลงไปต่อยกันกลางถนน
อีกฝ่ายหนึ่งชักมีดมาแทงหน้าอกหนุ่มส่งพิซซ่าจนบาดเจ็บครับ
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะลูกศรสีแดงกับเขียวเนี่ยทั้งสองคนเลย
นายกิติพงศ์รัตนประพาอายุสิบเก้าปีเป็นพนักงานขับรถส่งพิซซ่า
กำลังมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันในวงกลมสีแดงเนี่ยนะครับกับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะ
บริเวณกลางถนนปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าแถวยานนาวากรุงเทพ

ต่อยกันเตะกันอยู่อย่างนี้ครับ
กระโดดถีบกันอยู่รถก็ขับผ่านไปผ่านมา
คือทั้งสองคนเนี่ยเขาขับรถขี่รถจักรยานยนต์แซงกันไป
ไปปาดมาแล้วก็มีเรื่องกันจากการขับรถก่อน
จนกระทั่งคู่กรณีลงมาหาเรื่องแล้วก็เอามีดมาแทงหน้าอกของนายกิติศักดิ์จนเขาบาดเจ็บ
จากนั้นก็มีคนนำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับ
ก่อนจะถึงร้านพิซซ่าเพียงห้าร้อยเมตร
ตัวเขาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์หลังกลับจากส่งพิซซ่าเสร็จจะกลับเข้าร้าน
แล้วก็ขี่รถแซงรถคู่กรณีไปอยู่ที่ด้านหน้า
เนื่องจากว่าคู่กรณีนั้นที่อยู่ด้านหน้าขี่ช้าก็เลยเร่งเครื่องเพื่อจะแซงไป
แต่คู่กรณีเนี่ยกลับเร่งเครื่องตามเหมือนไม่ให้แซงแซงไม่พ้น
ก็เลยเลี้ยวเข้าซอยปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าเพื่อไปจอดอยู่หน้าร้านพิซซ่า
ขณะที่จอดรถจักรยานยนต์คู่กรณีตามมาครับแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าคู่กรณีนั้นไม่พูดบีบคอก่อนเลยครับเหมือนโมโหที่เขาจะแซงอย่างนี้นะฮะ
ทำให้นายกิติพงศ์นั้นก็เตะสวนไปเพื่อเป็นการป้องกันตัวเขาโดนบีบคอก่อน
จากนั้นก็มีการทะเลาะกันเตะต่อยกันจนถึงกลางถนน
ระหว่างนั้นเนี่ยนายกิติพงศ์ไม่รู้ตัวเลยว่าถูกแทงตอนไหน
พอก้มลงไปดูโอ้โหเลือดอาบหน้าอกแล้วอะครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาต้องพกมีดกันหรือเปล่าแบบนี้นะฮะ
ก็เลยวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ในร้านพิซซ่าแล้วก็ล้มลงด้วยความเจ็บปวด
นะฮะแล้วคนก่อเหตุก็อาศัยช่วงชุดละมุนแล้วก็หลบหนีไปครับ
อันนี้ก็สาเหตุเล็กน้อยนะแค่ขับรถจะแซงกันเฉย
ก็ถึงขั้นกับลงมือลงไม้กันนะครับอ่าคนเจ็บนั้นมีแผลถูกแทงที่หน้าอกสองแผลด้วยกันนะครับ
แล้วก็แขนซ้ายก็เอ็นขาดด้วยเนื่องจากว่าคู่กรณีนั้นใช้มีดฟัน
ก็เลยยกแขนป้องกันตัวนะครับด้านตำรวจนครบานบางโพงพางก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับส่วนข้อมูลจากทะเบียนรถนะฮะ
เบื้องต้นก็ทราบแล้วว่าเป็นรถของบริษัทนะฮะไม่ได้เป็นรถของผู้ก่อเหตุนะครับ
นี่ก็มีหลักฐานครบถ้วนทั้งหมดเลย